ส่วนเรื่องความปลอดภัยของเด็กเล็ก

ใช่แล้วถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น

แต่เรื่องที่จะเล่าอยู่เนี่ยคือต้องบอกว่า
โชคดีที่มันอยู่ในสายตาพ่อแม่

โอ้โหต้องตามกู้ภัยมาช่วยเลยค่ะ
เนี่ยค่ะก็ต้องตามกู้ภัยมาช่วย

นี่แม่เขาพยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยกู้ภัยจะได้ทำงานนะคะ
นี่ไงนี่ไงแม่แม่อยู่ฝั่งกู้ภัยอยู่ฝั่ง
กู้ภัยก็มาทำงานตรงนี้พยายามจะงัดออกมานะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเด็กจะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็จะร้องไห้แล้วยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้าเลยค่ะแปดโมงครึ่ง
ที่บ้านในซอยข้างวัดหลวง
ตำบลวัดหลวงอำเภอพนัฐนิคมนะคะ
น้องที่ติดอยู่ข้างในอายุสองขวบ
ก็ร้องไห้ตกใจนะคะเจ้าหน้าที่ทำงานประมาณสิบห้านาที

เขาบอกตอนที่พาออกมาเนี่ยอากาศร้อน
เด็กก็เหงื่อท่วมตัวทีเดียวนะคะ
กู้ภัยก็ต้องปลอบใจยื่นกล่องนมให้นะคะ
เด็กก็ไหว้ขอบคุณพี่
คือพ่อเล่าให้ฟังบอกเปิดประตูรถทิ้งไว้

ก็ไม่รู้ขึ้นรถปิดประตูแล้วล็อกเลย
เนี่ยค่ะก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ก็ต้องรีบโทรเรียกกู้ภัยมาช่วย
ทีนี้ก็อยากจะฝากพ่อแม่ผู้ปกครอง

ไม่งั้นก็อาจจะไม่จบลงด้วยดีแบบนี้ค่ะ
ผมจะไปทำงานเปิดประตูไว้น้องเข้าไปน้องก็ปิด ล็อกเองเลยไม่ตอนแรกไม่ล็อกครับแต่เขาไปกดรีโมทมันล็อกไง ปิด อ๋อ
ก็อยู่บนรถใช่ครับเพราะผมจะไม่ทิ้งกุญแจ
ไว้ข้างนอกผมไว้ในรถ อ๋อคือเราจะไปทำงาน ครับผมไปทำงานผมเตรียมตัวไปทำงานแล้ว อ๋อแล้วปกติน้องชอบขึ้นมาเล่นอย่างนี้ประจำไหมขึ้นมาเล่นบ่อยไหม ไม่ครับ ถ้าน้องไม่เห็นน้องจะไม่เล่นอะน้องเห็นน้องจะมา อ๋อคือคือ

ไม่อยากให้เด็กคนไหนติดอยู่ในรถเลย

จังหวะถอยรถดูก่อน
เพราะมันมีนะพอไม่เห็นว่าลูกเดินออกมาเนี่ย